ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันนะครับว่า
ไม่ว่าผลการจัดอันดับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์จะออกมาอย่างไร
รัฐบาลก็ยังคงจะเดินหน้าแก้ไขปัญหานี้อย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ
เพราะถือว่าการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องจัดการให้หมดไปครับ
ที่นะครับเราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะได้ tier สองหรืออะไรนะครับแต่เราก็จะต้องทำให้ดีกว่าเดิมแหละนะก็เขียนเลยเขียนเลยว่าทำดีอะไรเงี้ยนะชมเชยข้าราชการเขาบ้าง นะครับข้าราชการที่เขาดูแลเรื่องเหล่านี้นะครับ
โดยตำรวจนะพวกค้ามนุษย์พวกอะไรพวกนี้นะครับเขาทำ เขาก็โดนเยอะแยะไปหมดนะ
ผลเอกประวิทย์ยังกล่าวถึงการนำคณะเดินทางเยือนพม่า
อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ด้วยนะครับว่า
จะหารือกับประธานธิบดีและพลเอกอาวุโสมินอองไลน์
บัญชาการทหารสูงสุดของพม่า

ความมั่นคงการทำประมงผิดกฎหมาย

ขณะเดียวกันก็จะคุยกับนางองซานซูจีเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องแรงงานระหว่างกันด้วยครับ